กับครอบครัวนี้นะคะคุณแมนการินและคุณเกลนั่นเองนะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะประกาศข่าวดีว่าตอนนี้เนี่ยคุณเกลตั้งคันได้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาลุ้นกันมากเลยนะคุณนะคือเขาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพยายามที่แบบว่ากว่าจะสำเร็จได้ขนาดนี้
โดยบอกว่าตัวเลขที่หมดไปกับการที่จะมีทายาทในครั้งนี้เนี่ยหมดไปเป็นล้านนะคุณ
แต่เขาบอกว่ายอมเพราะอยากจะมีทายาทสักคนหนึ่งโดยได้พึ่งวิธีทางการแพทย์ถึงสี่ครั้งกว่าจะสำเร็จ
ในแต่ละครั้งที่คุณหมอเดินออกมาบอกว่าลูกยังไม่ติดนะลูกยังไม่มานะ
คือมันเป็นคำที่บีบหัวใจอย่างมากเลยอะแต่พอครั้งล่าสุดวินาทีที่คุณหมอบอกว่าท้องแล้ว
ทำเอาบ่อน้ำตาแตกกันทั้งคู่เลยค่ะโดยตอนนี้นะคะสาวเกลท้องกว่าสามเดือนแล้ว
แมนบอกว่าตอนนี้ภรรยาอยากได้อะไรชี้นิ้วคำเดียวสาหาได้ทุกอย่างค่ะ
คือไม่คิดว่าแบบเราจะข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เลยว่าแบบจะได้ยินคำนี้ออกมาว่าเฮ้ยเราแบบ ท้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบร้องไห้พร้อมกันแต่อยู่คนละแบบ
คนละมุมเลยอะ คนละมุมคนละเก้าอี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยลืมไป มันมีพี่แมนอยู่ด้วย
เหมือนเราแพ้แพ้แพ้มากกว่า ตอนนี้บอกเขาแค่ว่าแบบ
อยากได้อะไรก็แค่ชี้นิ้วพอ หน้าหน้าที่ผมมีแค่นั้นครับ เออจริงนะ
เขาแบบเคลื่อนไหวหรือแบบมีปัญหาอะไรเลยครับ